น้องมาร์คยอดกระตันยูที่บุรีรำ ค่ะ

คือตอนนั้นเนี่ยคนสงสารน้องมาร์คเยอะมาก

ถนนสายนางรองหนองกี่ที่นางรองบุรีลำ

ช่วยให้น้องเนี่ยจะได้มีเงิน

คนเห็นก็สงสารทุกวันนี้นะฮะ
เอารังกระดาษนะซื้อนมซื้อขนม

อาการหนักนะฮะถึงขั้นม้ามแตก
ต้องส่งตัวเข้าโรงพยาบาลนะครับ

นำซ้ำเงินที่เขาบริจาคช่วยเหลือมาเนี่ย
บาทที่มีอยู่ของลูกชายเนี่ย

คือล่าสุดเนี่ยเราถามไปยังแม่ของเด็ก

นางสาวเพชรรัฐภูมาศทางประหลัด
พ่อเลี้ยงของเด็กแต่พ่อเลี้ยงของเด็กเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำนะ
เขามีลูกตัวเล็กกันด้วยนะครับ
เขาปฏิเสธเขาบอกไม่ได้ทำร้ายอะไรมาร์คเลย
เขารู้แค่ว่ามาร์คเนี่ยเจ็บท้องต้องเข้าโรงพยาบาล
ก็เห็นว่ามาร์คที่เป็นลูกเลี้ยงเนี่ยบ่นเจ็บท้อง

ตั้งแต่ตอนมาอยู่ที่แรกจะสามปีแล้วอ่า

ใช่ตอนที่เขาทำนอกนั้นก็ตะคอกอย่างเดียวไม่ตี
บอกว่าจัดการเองมันไม่ใช่ลูกเขาหรอก

ใครไปทำอะไรเด็กจนม้ามแตกอะนะ

ชาวบ้านเนี่ยนะฮะที่เราไปสอบถามเนี่ย

ลองฟังดูกันแล้วกันนะ

บางทีใช้อะไรไม่ถูกใจ

ทืบมั่งอะไรมั่งหลายรอบหลายครั้ง
แต่ครั้งสุดท้ายนี่เห็นนั่งล้างจาน
ก็เด็กก็วิ่งมาบ้านนี่แหละเมื่อกี้นั่งกินส้มตำกินข้าว
แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นหนักขนาดนี้ไง

ที่ได้ข่าวมาก็แค่ตีตีธรรมดาเอง
แต่พอมาพักหลังนี่ผมไม่แน่ใจนะ
แต่พฤติการก็อาจจะมีการเปลี่ยนผัน
ตอนที่ช่วงมีเงินนี่แหละ ก็ไม่รู้ว่ายังไง

ชาวบ้านแล้วก็ตัวพ่อเลี้ยงน้องมาร์คไม่ตรงกัน
ทีนี้ประเด็นที่ทางแม่ของน้องมาร์คบอกว่า
สามีใหม่ของเธอเนี่ยพ่อเลี้ยงของน้องมาร์คเนี่ย
คือเอาลูกคนเล็กที่เธอเป็นลูกแท้ของตัวผู้ชายคนนี้
มาต่อรองไม่ยอมให้ยาไม่งั้นจะทำร้ายอะไร
เนี่ยวันนี้เจ้าหน้าที่เจรจาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เขายอมให้ลูกของเขาเนี่ยไปอยู่กับฝ่ายภรรยานะครับ

เรื่องเงินนะพ่อเลี้ยงน้องมาร์คยืนยันว่า
เวลาไปกดเงินก็ไปด้วยกันเพราะฉะนั้นรับรู้กันตลอด
ไอ้ที่ว่าเงินจากแปดหมื่นที่เขาบริจาคกันมา
เหลือแค่หมื่นเดียวเนี่ยจะมาโทษเขาคนเดียวไม่ได้
ก็ไปกดด้วยกันส่วนมอเตอร์ไซค์ที่คนบอก
เขาเอาไปซื้อเนี่ยไม่ใช่นะอันนี้เงินเขาเอง
เงินของน้องมาร์คเอามาเนี่ยที่มีคนใจบุญบริจาคเนี่ย
เขาเอามาซื้อของในบ้านมาสร้างบ้งสร้างบ้านต่อเติมอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้เหลือแค่หมื่นเดียวทางสพนางรองบอกว่า
เดี๋ยวก็ต้องสอบสวนตามขั้นตอนต่อไป ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
แต่ทางแม่ของน้องมาร์คกับน้องชายน้องมาร์ค
ที่เป็นลูกคนเล็กเนี่ยทางพมเขารับไปดูแลให้แล้ว
ส่วนทางคดีที่ว่าใครไปทำอะไรน้องมาร์ค
ม้ามแตกเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวไปไล่สอบสวนต่อ
แต่ว่าตอนนี้น้องมาร์คอาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะฮะ